มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันกรณีดาบตี
ดาบตีที่ถูกคนร้ายทำร้ายอยู่กลางถนน

แล้วก็มีรถหกล้อวิ่งตามมาบนถนนไปทับร่างของดาบตีจนเสียชีวิต
มีการติดตามตัวผู้ที่ไปรุมทำร้ายดาบตรีว่าเป็นใคร
ตอนนี้เจอแล้วนะคะและเจ้าหน้าที่ก็รวบตัวได้แล้วด้วย
เป็นสามคนร้ายชายสองหญิงหนึ่ง
จับได้เนี่ยอ้างว่าเบื้องต้นสาเหตุมาจากเรื่องของการขับรถปาดหน้ากัน
เป็นเพียงเหตุซึ่งหน้าไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันมาก่อน
กรณีพบศพดาบตำรวจสมพงษ์ชำนาญศิลป์หรือดาบตี
ตำรวจสภ.สำนักทองจังหวัดระยองบนถนนสุขุมวิท
ก่อนถึงทางเข้าวัดคลองทุเรียนตำบลชากพงอำเภอแกลง
อยู่ในสภาพของแข็งถูกของแข็งตีเข้าที่กกหูขวา
ขณะที่กล้องวงจรปิดพบนะคะว่าประมาณสี่ทุ่มของวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
พบว่ารถส่งของหลังคาสูงขับปาดหน้ารถของดาบตี
ล้มลงบนถนน จากนั้นภาพจับได้นะคะเห็นรถหกล้อที่วิ่งตามหลังมาเนี่ย
เหยียบร่างของดาบตีจนเสียชีวิต ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าตำรวจสามารถ
ไปรวบตัวได้ที่อำเภอนิคมพัฒนาในจังหวัดระยอง โดยพันตำรวจเอกพิสิทธิ์ภูลทรัพย์
ระยองและสภ.บ้านกล่ำก็นำตัวสามคนเนี่ย
ก็คือนางสาวจันยาอายุ สามสิบหก ปี นายเพชรอายุ สี่สิบเจ็ด ปี นายคมสันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นำตัวมาที่สภ.บ้านกร่ำเจ้าของท้องที่เกิดเหตุมาสอบสวนดำเนินคดี
พร้อมกันนี้ก็นำรถยนต์ของกลางคือรถอีซูซุทะเบียนบใบไม้จอจานห้าห้าหกแปดอ่างทองไป
ที่สภ.บ้านกล่ำด้วยซึ่งก็เป็นรถคันที่ขับปาดหน้า
รถของดาบตีนั่นเองนะคะก่อนจะมีการเกิดเหตุทำร้าย
ร่างกายกัน เบื้องต้นสามคนเนี่ยอ้างนะคะว่าสาเหตุที่
ขับรถปาดหน้ากันบนท้องถนนเป็นเรื่องขับรถปาดหน้า
ซึ่งหน้าตอนนั้นดาบตีลงมาจากรถไปพร้อมกับเหล็ก
แป๊บ ฝั่งผู้ก่อเหตุจึงต้องป้องกันตัวไม่ได้รู้จักหรือมี
อะไรขัดแย้งกับดาบตีมาก่อนนี่เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้น
เท่านั้นนะคะขณะเดียวกันมีรายงานว่าตำรวจก็นำตัว
นายเพชรหนึ่งในสามผู้ต้องหาไปชี้จุดทิ้งอาวุธของกลาง
ที่ใช้ก่อเหตุ ซึ่งในเพชรเองสารภาพนะคะว่าทิ้งอยู่
ข้างทางและจะค้นหามาประกอบสำนวนด้วยขณะนี้อยู่ระหว่าง
การขอหมายจับจากศาลและคาดว่าประมาณ สิบหกนาฬิกาจะ
นำตัวคนร้ายทั้งสามคนเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับ
สารภาพที่เกิดเหตุด้วย